ตอนแรกสิ่งที่เจอมันมีจุดสังเกตคุณผู้ชมเล็บ
ผู้หญิงทั่วไปจะชอบทำเล็บเจลนะคุณคิง
แล้วมันมีเล็บที่เป็นลักษณะลายดอกไม้
สิ่งแรกที่คิดได้ต้องเป็นผู้หญิงแน่นอนถูกไหม
อ่าเพราะว่าทำ เล็บแบบนี้ อ่า ใช่ค่ะ
ล่าสุดมีการตรวจสอบมีคุณแม่มาแสดงตัวแล้วนะคะ
บอกว่าเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงเป็นลูกเขาเองจริงแต่เป็นสาวประเภทสองค่ะ

คือพอได้รับข้อมูลก็ต้องตรวจสอบเรื่องนี้กัน

คือตำรวจสพเพเขารับแจ้งจากชาวบ้าน

ไปตรวจสอบตอนแรกอย่างที่บอกว่านึกว่าเป็นผู้หญิง
เพราะว่าสวมเสื้อแขนยาวสีดำกางเกงสีดำ

ในกระเป๋าจริงก็ไม่ได้พบเอกสารอะไรเลยนะคะ

อย่างที่บอกว่าจุดสังเกตคือมีเล็บเจลลายดอกไม้
ก็เลยต้องมีการส่งศพไปชนะสูตรนะคะที่โรงพยาบาลระยอง
ต่อมาค่ะมีแม่ของผู้เสียชีวิตเหมือนมีการเห็นภาพค่ะ
เนี่ยภาพเล็บแบบนี้แล้วแชร์กันอยู่ในสังคมออนไลน์
แล้วเหมือนแม่จำได้ว่านี่เป็นลูกของตัวเอง
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยเดินทางไปพบกับผู้ที่แสดงตัวว่าเป็นแม่
คือนางสาวสกาวเดือนอายุห้าสิบแปดปี
บอกแบบนี้ว่าภาพนั้นแล้วศพที่เจอบอกลูกเธอเอง
ไม่ได้เป็นผู้หญิงนะลูกเป็นสาวประเภทสอง
ชื่อว่านายปริยากรอายุยี่สิบแปดปี
แม่เล่าแบบนี้ก่อนเกิดเหตุลูกเพิ่งลาออกจากงานมาเมื่อวานนี้เลย
แล้วหายออกจากบ้านไปตอนสองทุ่ม
จนกระทั่งตอนเช้าแม่เนี่ยไปทำสวนกลับมาไม่เจอลูก
เห็นแต่โทรศัพท์มือถือแล้วก็เหมือนมีกระเป๋าเงินลูกทิ้งเอาไว้ที่บ้าน
แม่บอกแบบนี้อีกว่าลูกเนี่ยที่เป็นสาวสองป่วยเป็นโรคซึมเศร้า

ทางโรงพยาบาลเนี่ยเอาจริงก็ส่งยามาให้อยู่ตลอดเลยนะ
ก่อนเกิดเหตุไม่มีสัญญาณบอกเหตุอะไรเลย
ว่าลูกมีปัญหาเรื่องอะไรแล้วก็ไม่ได้ทะเลาะกันกับแม่ด้วย
ยังคุยหยอกล้อเล่นกันอยู่ยังโชว์แขนให้ดูแล้วบอกเลยเนี่ย
แม่หนูขาวขึ้นนะ ฟังเสียงคุณแม่ดีกว่าค่ะ
ไม่เคย มีทะเลาะเลยผู้จ้างคืนมันยังกอดเลย
ยังเทียบสีผิวก็เลยว่าดูเนี่ยขาวใช่ น้องไม่ได้บอก
โทรหาก็โทรศัพท์ก็อยู่ชาร์จแบตอยู่
ว่าทำไมไปซื้ออะไรกินตั้งแต่เช้า

ซึมเศร้า โอ้ เป็น เป็นซึมเศร้า
นานยังอะ เป็นมาหลายปีแล้วตั้งนาน

หาหมอหาอะไรไหม หาหมอเนี่ยหมอมีมันมีบัตรมันมีบัตรโรงพยาบาลของมัน
ข้อมูลอย่างหนึ่งสำคัญที่คุณแม่ให้เนี่ยก็คือลูกเป็นโรคซึมเศร้า
แต่คุณผู้ชมคะเธอจะฆ่าตัวตายหรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวต้องรอนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เพ.
มาสรุปหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกทีว่าตกลงฆ่าตัวตายหรือเกิดจากสาเหตุอื่น
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเรารายงานให้ทราบต่อไปค่ะ